พาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะไปดูนาบุญกันหน่อย
คุณผู้ชมเวลาเขาทอดผ้าป่าเนี่ยปกติเขาทอดด้วยอะไรคะ
นี่เขาทอดด้วยต้นกล้าดอกไม้ไปปลูกในนาก็เลยกลายเป็นนาบุญใช่ไหม
โอ้แล้วมันจะไปบานสะพรั่งในช่วงธันวาคมแล้วก็ยาวไปนะคะ
จนถึงต้นปีอะเนี่ยแบบนี้ปกติทอดผ้าป่าเขาใช้อะไรอะ
เงินใช่ไหม ไปติดใช่ไหมคะนี่เขาใช้ต้นกล้า เงินครับ

พร้อมใจกันทอดผ้าป่าดอกไม้นะคะ
โดยมีการนำต้นกล้าดอกไม้มาปลูกในนาบุญแห่งนี้
ซึ่งเป็นพื้นที่นาของวัดทุ่งสนุนรัตนาราม
สำหรับพิธีถวายผ้าป่าดอกไม้ในครั้งนี้นะคะ
ที่กำแพงเพชรเขาจัดทุกปีค่ะ
ได้มีการรวบรวมปัจจัยของชาวบ้านแล้วก็ไปซื้อต้นกล้า
เป็นต้นกล้าดอกไม้มาลงแขกช่วยกันปลูก
เป็นหมื่นต้น หมื่นต้นเนี่ยปลูกช่วยกันแบบนี้นะคะ
สุดท้ายสำเร็จรู้ล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ดอกไม้จำนวนนี้เนี่ยจะไปบานสะพรั่งประมาณกลางเดือนธันวาคมเดือนหน้านะคะ
แล้วก็ยาวไปจนถึงปีหน้านะคะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
จะเดินทางมาเที่ยวที่นาบุญพอดีค่ะ
ก็จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ชาวบ้านเชื่ออีกว่าการปลูกดอกไม้เนี่ย
จะเป็นการปลูกความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชีวิตครอบครัว
การทำงานอาชีพเกษตรกรรมในปีต่อไปให้เจริญรุ่งเรือง
นาบุญวัดทุ่งสนุนรัตนารามแห่งนี้นะคะ
ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนาชาวบ้านเป็นอย่างมากด้วย
โดยมีการประดิษฐานหอพระแม่โพศพ
ซึ่งรายล้อมด้วยสะพานไม้กลางทุ่งนาที่เป็นรูป
ใยแมงมุมที่ยาวที่สุดในภาคเหนือตอนล่าง
มีระยะทางรวมกันกว่าสักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ซึ่งหอพระแม่โพศพนี้นะคะชาวบ้านก็ได้กราบไหว้
แล้วก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจเพื่อระลึกถึงตอนเริ่มฤดูการทำนา
จนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตในพื้นที่ดินของตัวเอง
เพราะเชื่อว่าการขอพรจากพระแม่โพศพ
จะทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้นมากขึ้นในทุกปี
นาบุญน่าไปนะคะ ครับ